เป็นพาดหัวข่าวแล้วนะฮะแล้วก็คนในโลกโซเชียล
นะครับก็แห่เข้าไปให้กำลังใจตอนนี้ต้องเรียกว่านายไพรวันนะฮะ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้เองนะครับอดีตพระมหาภัยวัน
ท่านลาศิกขาเรียบร้อยแล้ว
ก่อนหน้านี้มีความสงสัยนะคะว่าจะศึกจริงหรือไม่ศึกจริง
แต่มีความชัดเจนเมื่อท่านโพสต์ข้อความหนึ่งลักษณะเป็นการขอบคุณ
และทีนี้หมอแหลปแพนด้าไปถามว่าท่านจะศึกจริงเหรอ
ท่านตอบว่าจริงเท่านั้นแหละค่ะ
คือก่อนหน้านั้นมีกำหนดการวันเวลาออกมา
ว่าอาจจะศึกวันที่สี่ธันวาคม

แต่ปรากฏว่าเช้าวันนี้กลายเป็นข่าวที่
การที่พระมหาภัยวันท่านจะศึกหรือไม่ศึกเนี่ย

ซึ่งตอนนี้นะฮะท่านก็นี่มีเรื่องของปัญหาต่างนานาที่รุมเล้าท่าน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงการสงฆ์เรื่องของตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง
แล้วก็เรื่องของอาการป่วยของมารดาของพระมหาภัยวันนั่นเองนะครับ
ท้ายที่สุดนะครับการลาศิกขาของพระมหาภัยวัน
เกิดขึ้นเมื่อเช้าเพราะว่าพระมหาภัยวันท่านโพสต์ในโลกโซเชียล
เป็นการกราบลาศิกขากราบลาพระมหานพันธ์สันติพัทโท
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดพระนักเทศรุ่นพี่ที่สนิทสนมกัน
แล้วก็มีการทำการศึกให้ที่วัดสะเกด
โดยมีพระมหาสมปองร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานนะครับ
เป็นภาพที่ท่านโพสต์ออกมาเองพร้อมกับข้อความที่ท่านโพสต์มาด้วย
เป็นภาษาบาลีแล้วก็เป็นภาษาไทยนั่นคือคำกล่าวขอลาศิกขานั่นเอง
นี่ครับสิกขังปัจจักขามิคีหิติมังทาเรทะนะครับ
แล้วก็ที่โพสต์มาเป็นประโยคประโยคแบบนี้นะครับ
สิกขังปัจจักขามิข้าพเจ้าขอบอกคืนศิกขา
วิญญังปัจจักขามิข้าพเจ้าขอบอกคืนพระวินัย
ปาโมกขังปัจจักขามิข้าพเจ้าขอบอกคืนปาติโมก
และคีหิติมังทาเรทะ
ขอท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าไว้ว่าเป็นคฤหัสถ์แล้ว
นี่คือสิ่งที่พระมหาภัยวันโพสต์
และตอนนี้ถือว่าลาศิกขาเรียบร้อยแล้ว
กลายเป็นนายไพรวันสุวรรณบุตร
อกจากนี้แล้วนะฮะก็มีการโพสต์ออกมาเรื่อยเลยนะครับ
ในเฟซบุ๊กไพรวันสุวรรณบุตรนี้นะครับ
นี่ฮะภาพต่อมาก็คือภาพนี้
เขียนประโยคสั้นว่าเริ่ม
มีหลายคนสงสัยว่าเริ่มอะไร
แต่ก็ตีความกันไปบอกว่าเริ่มเข้าสู่ทางโลกนะครับ
เริ่มเป็นคฤหัส นะฮะแล้วก็ในคอมเมนต์ ค่ะ
ท่านไปตอบคอมเมนต์คนที่ให้กำลังใจมากมาย
รวมถึงโพสต์ประโยคสั้นว่า นี่ผมโสดนะ
แล้วก็ทำมือคุณเป็นรูปมินิฮาร์ดนะครับ
หลังจากนั้นนายไพรวันสุวรรณบุตรเนี่ยโพสต์ที่โรงพยาบาล
เป็นภาพที่เดินทางไปที่โรงพยาบาลนี่ครับ
แล้วก็บอกว่าแม่กำลังจะผ่าตัด
อยากจะกอดแม่แต่ก็ยังกอดไม่ได้
เพราะต้องรอแม่ผ่าตัด นี่ครับ
นี่คือส่วนหนึ่งนะฮะที่ก่อนหน้านั้นนะครับ อดีตพระมหาไพรวันท่านก็พูดถึงอาการป่วยของมารดา
คือได้กอดมารดาก่อนที่จะบวชและอยากจะกอดอีกครั้ง
เพราะว่ามารดามีอาการป่วยแล้วก็ต้องรับการรักษา
ท้ายที่สุด นายไพรวัลสุวรรณบุตร
ก็เดินทางไปหามารดาที่โรงพยาบาล
แล้วก็เฝ้ารออาการว่ามารดาจะได้รับการผ่าตัด นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ท่านได้ลาศิกขาบทในครั้งนี้
ทีนี้เรื่องของการรักษาตัวของแม่อดีตพระมหาภัยวัน
คือท่านเนี่ยก่อนหน้านี้ท่านมีรูปวาดนะคะเป็นสีฝุ่นสีพาสเทล
บอกว่ามีคนให้มาชื่อโยมพี่ต้น
ท่านก็เลยบอกว่าจะเอาภาพภาพนี้มาประมูล
แล้วโพสต์ภาพนี้ลงเฟซบุ๊กนะคะเป็นภาพขนาด สามสิบแปดจุดห้าหก เซนติเมตร
โพสต์เมื่อสิบหกชั่วโมงที่แล้วก่อนที่ท่านจะลาศิกขา
บอกว่าเปิดประมูลรูปวาดสีฝุ่นสีพาสเทล
บนกระดาษร้อยปอนด์รูปนี้เริ่มต้นที่หนึ่งบาท
เปิดประมูล สิบสองนาฬิกาตรงวันนี้
รูปวาดนี้อาตมาได้รับมาจากโยมพี่ต้น
แต่ขอส่งต่อให้ท่านที่อยากได้เป็นที่ระลึกจากอาตมา
ในฐานะของพระมหาภัยวันเป็นครั้งสุดท้าย
ปัจจัยทั้งหมดที่ได้จากผู้ประมูลอัตมาขอมอบให้โยมแม่
เพื่อการรักษาตัวหลังการผ่าตัดมะเร็ง
คนเข้าไปตีความรูปนี้กันเยอะมากนะครับ
ก็แน่นอนนะฮะเป็นรูปที่เหมือนท่านลาศิกขา
แล้วก็นุ่งขาวห่มขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะเห็นว่าผ้าสีเหลืองจะอยู่มุมด้านซ้ายของภาพเนี่ยนะคะ

ใครสนใจก็ไปประมูลเพิ่มเติมได้นะคะก็ยังมีเวลาอยู่นะคะ

อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้ไปค่ะ
ใช่นะครับนี่ผมพยายามเข้าไปส่องในเฟสไพรวันวรรณบุตรนะฮะ
ขออภัยไม่ใช่สุวรรณบุตรไพรวันวรรณบุตรนะครับ
ก็โพสต์ล่าสุดนี้ก็คือเป็นการโพสต์ที่โรงพยาบาล
เตรียมจะผ่าตัดแล้วอยากจะกอดก็ยังกอดไม่ได้นะครับ
ดูเรื่องของคอมเมนต์กันบ้างนะครับ
คอมเมนต์เนี่ยคนเข้าไปให้กำลังใจเยอะมากนะครับ
แล้วก็บางคนบอกว่าสู้ค่ะให้กำลังใจนะครับ
ส่งกำลังใจให้คุณแม่ด้วยขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ
แล้วก็หลายคนเนี่ยโอ้โห ก็เข้าไปให้กำลังใจแล้วก็พูดคำเดียวกัน
บอกว่าเสียดายจัง ที่ท่านศึกแล้วนะฮะ
และทีนี้จะมีพระนักเทศที่ไหนและหลายคนก็ยังสงสัยอยู่นะครับ
ที่ท่านบอกว่าเริ่มเนี่ยท่านจะเริ่มไปไหนเริ่มทำอะไรนะครับ
ส่วนภาพที่ท่านถ่ายเดี่ยวถ่ายคนเดียวหลังจากที่ศึกเนี่ยนะครับ
แล้วก็ใส่เสื้อยืดสีขาวลักษณะคล้ายนุ่งผ้านะฮะ
ส่วนเสื้อยืดสีขาวเป็นลายแมวคุณ
ปิดหูปิดตาปิดปากเนี่ยนะครับคนก็ให้กำลังใจกันเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็เข้าไปถามแหละครับเริ่มอะไรเริ่มเมื่อไหร่เริ่มยังไงนะครับ
แล้วก็เสื้อนี้จึ้งมากมีคนเข้าไปแซวเหมือนกัน
สวัสดีครับไม่ใช่หลวงพี่แล้วสวัสดีครับพี่หลวง
หลายคนเข้าไปแบบนี้นะครับ
แล้วก็เริ่มเหรอเริ่มอะไรคนถามแบบนี้เยอะเลยนะฮะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับในส่วนของ อดีตพระมหาภัยวัน
หรือว่านายไพรวันวรรณบุตรนะครับ
คุณผู้ชมฮะก่อนหน้านั้นมันมีกระแสดราม่าออกมานะครับ
เพราะว่ามีสื่อเขาก็ไป วิเคราะห์ อืม
ว่าเมื่อพระมหาภัยวันท่านลาศิกขาออกมาแล้ว
ท่านจะมีทรงผมแบบไหน
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าอดีตพระมหาภัยวัน
บอกว่าอาจารย์ถวันเคยกล่าวไว้
ขออภัยคุณผู้ชมท่านใช้คำแบบนี้
เสือกน้อยเสือกแต่พองาม
ฝากถึงช่องจุดและหลายท่านนะ
อาตมาชอบคำคมนี้ก็เลยอยากแบ่งปันให้
เอาเวลาที่มีไปดูแลผมบนหัวของตัวเองกันให้ดีนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงผมบนหัวคนอื่น
ผมบนหัวอัตมาไม่ได้ไปหนักบนหัวใคร
แน่นอนเจริญพร อันนี้โพสต์เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้ว
ก่อนที่ท่านจะลาศิกขานะครับ
ทีนี้สิ่งที่ติดตามกันต่อก็คือบทบาท
บทบาทของอดีตพระมหาภัยวันหลังจากนี้จะทำอะไรที่ไหน
อย่างไรจะเริ่มเนี่ยเขาก็เริ่มเริ่มอะไรนะคะ
ใช่นะครับผมเข้าไปส่องเฟสของพระมหาสมปอง

มหาสมปองท่านโพสต์เมื่อสิบสามชั่วโมงที่แล้ว
บอกว่าขอสามคำให้น้องของผม
คำทุกท่านจะให้อะไรแก่อดีตพระมหาภัยวันนะครับ
คนเข้าไปคอมเมนต์ในเชิงเดียวกันเลย
คำที่ว่าคืออย่าศึกค่ะอย่าศึกเลย
เสียดายจังมีแค่ประโยคนี้คุณ
คำแบบนี้อยู่ต่อค่ะอยู่ต่อครับ
อยู่ต่อนะชอบท่านค่ะทบทวนหน่อย
แต่ท้ายที่สุดไม่ทันการแล้วนะครับ
เพราะว่าอดีตพระมหาภัยวันก็ลาศิกขาเป็นที่เรียบร้อย
เมื่อเช้านี้เราก็เลยเอามาเริ่มเป็นข่าวแรกของข่าวเที่ยงไทยรัฐเลย

ว่าอดีตพระมหาไพรวัลย์ท่านจะไปเริ่มบทบาทในทางโลกอย่างไรบ้าง
หลายคนก็จ้องมองไปท่านจะไปเปิด ช่องเองหรือเปล่า
หรือว่าจะเดินทางไหนต่อหรือว่าท่านจะดูแลมารดาก่อนในช่วงนี้นะครับ